การแต่งกายในการรำไทยตีหม้อเป็นการแต่งกายที่สอดคล้องกับรูปแบบชุดพื้นบ้านโคราช
โดยนักแสดงฝ่ายหญิงจะสวมเสื้อคอกลมและนุ่งโจงกระเบน
ส่วนนักแสดงฝ่ายชายก็จะสวมเสื้อคอกลม นุ่งโจงกระเบน และคาดผ้าขาวม้า
ซึ่งผ้านุ่งโจงกระเบนเป็นรูปแบบของชุดพื้นบ้านโคราชที่นิยมนุ่งกันมาตั้งแต่อดีต
ในการรำจะใช้ผ้านุ่งโจงกระเบนสีน้ำตาลที่สื่อถึงสีของดินซึ่งเป็นวัสดุหลักในการตีหม้อ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน